กันเป็นที่เรียบร้อยแล้ว วันนี้เชฟเอ๋เตรียมเมนู
แต่ตอนนี้มาดูวัตถุดิบกันก่อนค่ะว่าต้องเตรียมอะไรกันบ้าง
และวัตถุดิบในวันนี้ก็คือ ไรซ์คริสปี้หรือข้าวพอง
สตรอเบอรี่ บลูเบอรี่ แครนเบอรี่แห้ง มาร์ชเมลโล่
เนย white chocolate ครีม dark chocolate ค่ะ

มิกส์เบอร์รีไรส์คริสปี้ทรีต
ฝีมือก็ดีด้วยสองคน ดีแต่สาวกับสวยค่ะ อันนี้ต้องลองชิม ใครบอก ทำงานกัน ผมว่าทำดีกว่า
โอเคมาเริ่มเปิดเตาเลย มาเปิดได้ไหมครับ เปิดเตา เปิดไฟที่เท่าไหร่คะ

เดี๋ยวเขา เขาต้องมาสอนสิมา คุณผู้ชมทางบ้านก็ทำตามได้นะคะ เราใช้เนยประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะ ใส่เลยครับ หนึ่งช้อนโต๊ะ มา เชฟใช้เนย

แกดูสิเขาบอกว่าใจ ละลายกับฉันน่ะ นี่เขาก็ หลอกผู้ใหญ่ได้ไปวันๆเนาะ อาม่า

แล้วก็ตัวนี้มันจะเป็นตัวที่แบบทำให้กลิ่นหอม

กล้ามเนื้อของเธอทำไม่ได้อย่างเชฟหรอก

เชฟกำลังถอดเสื้อทำอาหารได้ป่ะ

โอ้เชฟค่ะมันคล้ายแป้งโรตีเลยเนอะ
ล้ายกับแป้งโรตีเวลาที่อยู่บนแบบว่า

มาฝั่งนี้ได้แล้วเนี่ยครับ

คุณค่ะคุณกลับไปเจียวไข่ที่บ้านทานเลยค่ะ

ใส่แค่ไหนดีพี่กาวพวกเรา เชฟหลอกเลย เอาเหรอ คนให้เข้ากัน อยากเยอะไหมคุณผู้ชม เยอะไปเลย สองช้อนก็พอ อะแล้วเราก็
จะใส่แครนเบอรี่ ใส่ไปตรงนี้เลย ต้องใส่สอง แครนเบอรี่ลงไปแล้วนะคะ ประมาณ
ชอบครับว่าเราชอบเยอะหรือชอบน้อย
แต่ตอนที่เราใส่เบอร์รี่เนี่ยเราก็จะปิดเตาครับ

เพราะว่าเราจะเก็บความร้อนของ กระทะในกระทะเอาไว้
ใช่และอย่างหนึ่งตัวเบอร์รี่เราเนี่ยมันจะสลบหมด
ใช่ครับแล้วมันจะมันจะนิ่มไม่อร่อยไม่อร่อย
มาของผมได้เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวผมก็ จะมาใส่จาน ค่ะ

ตายแล้ว มา
เราจะใส่จานครับเราจะไม่ใส่สูงมากนะครับ

เชฟขาลักษณะอย่างนี้ตอนที่ยังไม่ได้เข้าไปอยู่ในร่างกายเรา
มันยังดูมันไม่มีการแบบเคลื่อนไหวเข้าไป

เดี๋ยวมันจะกรอบครับเดี๋ยวมันจะแบบกัดเข้าไปแล้วมันจะกรอบ

นี่ไงของเราสวยจะตาย
เราไม่ต้องให้สูงมากครับเพราะว่าเดี๋ยวมันจะเอาให้แบบพอดีนะ

ไม่เสร็จนะเห็นหน้าตาดีขนาดนี้ยังไม่เสร็จมันยังต้องมีแบบอีกขั้นตอนนึง

อ๋อ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวต้องมาดูกัน
ตอนนี้พักสักครู่ค่ะช่วงหน้ากลับมาดูว่ากิมมิคที่ว่าคืออะไร